มีประเด็นที่พี่น้องสื่ออยากจะทราบอะไร

เราก็จะตอบเท่าที่พยานหลักฐานที่เรายืนยันว่า

ขณะนี้คุณหมอท่านเมตตา
ก็ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้ว
เอกสารอยู่ระหว่างเดินทางนะ ใกล้ๆจะถึงแล้ว

ก็ทราบทราบเบื้องต้นนะฮะเป็นการตรวจ
การตรวจพิสูจน์เนี่ยเขาจะมีสองระดับนะครับ
ในระดับแรกเนี่ยก็คือรายงานผลให้เราก่อนในวันนี้
ก็จะบอกระดับของสาเหตุการตายนะครับ
ซึ่งสาเหตุการตายเนี่ยในเบื้องต้นน่าจะเป็นการตายจาก
น่าจะเป็นพิษของสุรา อาจจะเป็นผลมาจากสุรานะครับ
ทราบว่าประมาณสี่ร้อยเศษๆครับ มีการรายงานเรื่องผล กระทำชำเราด้วยไหมครับท่านตรงนี้มีไหมครับ เอ่อ
ก็ในสารคัดหลั่งเนี่ยยังไม่พบของบุคคลอื่น

นี่เป็นการตรวจเบื้องต้นนะฮะตรวจระดับสูงต้องตรวจดูอีกทีนึง

ในเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นในระดับการตรวจในระดับล่างเป็นอย่างนี้

คุณหมอท่านหมายเหตุไว้ว่าจะต้องตรวจในระดับสูงอีกครั้งหนึ่ง
หมายจับยังยังน่าจะยังไม่เรียบร้อยในวันนี้
ก็คือตอนนี้พยานเอกสารเรื่องผลการตรวจทางนี้เรียบร้อยแล้ว
เราทราบเหตุการณ์ตายแล้ว สาเหตุการตายเนี่ยเราได้ทราบแล้ว
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราผ่อนคลายลงเยอะนะฮะผ่อนคลายไปเยอะ
แล้วส่วนเรื่องหมายจับเนี่ยวันนี้เรามีการบ้าน
ถ้าเราสอบได้เพิ่มเติมได้ทั้งห้าปากนะครับวันนี้เรามีประเด็นสอบห้าปาก
ถ้าเราเพิ่มเติมได้ห้าปากตามที่เราคิดไปเนี่ย
ผมเชื่อว่า วันพุธเราน่าที่จะตอบ ได้ทั้งข้อหาแล้วก็ในส่วนของของหมายจับนะครับ
เราน่าจะมีคำตอบในเรื่องนี้ มีข้อหาไว้บ้างหรือยังครับ
ครับเดี๋ยวผมสอบหมอเพิ่มเติมเลยพออ่านปุ๊บก็จะสอบหมอเพิ่มเติม
คือสื่อบางท่านเนี่ยเอ่อไปถามแล้วก็อนุมานเอาชื่อผมไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
ผมดูแล้วก็ใกล้เคียง ผมมาดูแล้วใกล้เคียง

แนวคิดที่คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนดูอยู่
เดี๋ยวขอดูขอดูสอบเพิ่มเติมในวันนี้อีกห้าคน

อาจจะเป็นแนวแนวนี้ เพราะว่าวันนี้ช่องสามก็
เมื่อข่าวเช้าช่องสามก็ก็พยายามพูดเรื่องประเด็นคำพิพากษาฎีกา
นะครับเราก็จะต้องไปดูเรื่องนี้ด้วย
มีโอกาส มีโอกาสแต่เราเรายังไม่ได้ดูในรายละเอียด
เพราะว่า ในประเด็นรายละเอียดเนี่ยมันเป็นเรื่องหน้าที่ด้วย
เรื่องอะไรอีกหลายเรื่องด้วยนะครับ
ตอนนี้พยานหลักฐานยังยังไม่ได้พิจารณาในภาพรวมหรือคนเดียว นะครับเดี๋ยวขอดู
ก็เราเรายังไม่ได้บอกว่าเป็นน้ำอุ่นหรือเปล่านะ
เพราะว่านี่พูดให้ผมตอบว่าเป็นน้ำอุ่นหรือเปล่านะครับ
ผมก็ไม่กล้าจะตอบว่าเป็นน้ำอุ่นหรือเปล่านะครับ

สาเหตุที่ต้องซ้ำห้าปากเดิมเนี่ยเพราะว่าเป็นประเด็นซึ่งสื่อออกทุกวันแล้วก็สื่อ สื่อเดินหน้าไปที่ ที่ตัว
ตัวบุคคลภายนอกทุกวัน อย่างวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยก็ถือว่า
สิ่งที่สื่อไปทำการบ้านให้เราเนี่ยเท่ากับสื่อไปเพิ่มการบ้านให้เรา นะครับ
เราก็ทำการบ้านในวันนี้นะเนี่ยที่เราทำการบ้านในวันนี้
ก็คนที่อยู่ในงานด้วย นะครับ อย่างภาพบางภาพเนี่ยที่สื่อถามเมื่อวานนี้เรื่องนาฬิกาเนี่ย
เรา เราก็ทำการบ้านให้สื่อนะเราก็ทำการบ้านทันที ไม่ได้ทำการบ้านให้สื่อ เราทำการบ้านให้สังคม
เพราะว่าสื่อเนี่ยบอกกับสังคมไปว่า มีภาพคลิปวิดีโออย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ถ้าเราสอบแล้วไม่สิ้นสุดประเด็นเนี่ยมันก็ยากในการที่เราจะขอความเห็นชอบ อนุมัติจับกุมไง นะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นการบ้านที่เราต้องทำเพิ่ม
พอขอปุ๊บทุกคนได้รู้เลย ขอปุ๊บทุกคนรู้เลยว่าเป็นใคร
อะไรนะฮะ ถามว่าถ้าเราตอบ ว่าเป็นใคร ผม
ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อเนี่ยรู้ทุกคนนะฮะ
รู้ทราบกันทุกคนเป็นคนที่อยู่ในใจ
เรียกว่าชื่อทุกวันนี้ถูกต้องไหมครับ คนนั้นใช่ไหม เดี๋ยวรอเห็นทีเดียวเลย

หมายจับออกเนี่ยจะให้พี่น้องสื่อดูที่นี่เลย
ผมจะพยายามให้สังคมเนี่ย มีความชัดเจนโดยเร็วที่สุด
ไม่รับปากเรื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ว่าอยู่ที่เงื่อนไขวันนี้ห้าปากสำคัญมากนะครับวันนี้ห้า
ปากมีอยู่ในสำนวนแล้วก็แยกไปทำแล้ว
หมายถึงว่าเราเชิญมาสอบที่นี่หรือว่าเราออกไปสอบข้างนอกคะห้าปากเนี่ย

เคยมาให้ปากคำก่อนหน้านี้ไหมครับห้าปาก

มีครับ

ท่านครับก่อนหน้านี้เหมือนบอกว่าแนวทางเนี่ยไอ้การชวนดื่มสุราเนี่ยมันอาจ
เรายังไม่ได้พิจารณาประเด็นประเด็นข้อกฎหมาย ตรงนี้
ประเด็นที่เราจะไปถามคุณหมอว่า
คุณหมอจะให้การเกี่ยวกับเรื่องนาฬิกาอย่างไร
ผลไม่เป็นทางการเนี่ยเราเราเรารู้เท่าสื่อ เพราะสื่อรู้เท่าเรา
แต่จะจริงจะเท็จหรือเอ่อมีคุณภาพน่าเชื่อถือเพียงใดเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
พี่น้องสื่อทราบแล้วเท่ากับเรา
คือเป็นเป็นตัวเลข การเต้นของหัวใจและการหยุดเต้น ก็รู้แล้วน้องก็รู้แล้ว
เป็นข้อมูลทางเทคนิชเชียนขอเก็บไว้นิดนึงก่อน ตรงนี้ ขอเก็บไว้นิดนึงกับเก็บไว้นิด

มันอยู่ที่พยานที่เขาให้การในปาร์ตี้

มันอยู่ในสำนวน ผู้การ
แล้วเสียชีวิตนี่ ในกลุ่มนี้น่าจะมี
ก็เป็นประเด็นที่เราจะสอบขยายผล
กลุ่มที่อยู่ในนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องสงสัยที่จะต้องมีความผิด ใช่ไหมครับ ไม่

มันเป็นแต่พยานที่เขาให้ปากคำ
แล้วเรามาพิจารณาน้ำหนักพยานมากกว่า
เป็นประเด็นที่ที่อาจจะมีข้อที่เราต้องพิจารณาโดยละเอียดเรื่องนี้

เพราะว่าจุดแตกหักก็คือจุดจุดเวลาที่ที่ที่เขาเสียชีวิต

ในการตรวจระดับล่างระดับเบื้องต้นเนี่ยยังยังไม่
น่าจะเป็นสาเหตุจาก จากสุรา
ร่องรอยการต่อสู้ของทางร่างกายนี้ไม่พบ

คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการ ให้ความเห็นเนี่ย
มันเป็นอิสระของท่านผู้พิพากษานะครับ
มันมันไม่ใช่เป็นอิสระของตำรวจนะครับ
คือเวลาถ้าเราสมมุติว่าโดยแบบธรรมเนียมเนี่ย
เวลาเราไปขอความเห็นท่านเนี่ยการใช้ดุลพินิจของท่านเนี่ย
ถือว่าเป็นการใช้ดุลพินิจที่ที่เป็นอิสระ
และเป็นการใช้ดุลพินิจซึ่งเป็นข้อกฎหมายแท้ๆ
แล้วผมเชื่อว่าท่านก็จะพิจารณาพยานหลักฐานที่เรามี
และเรานำเสนอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานที่เรานำเสนอเนี่ย
จะเป็นตัวชี้ว่าท่านจะเชื่อตามเราไหม
ท่านจะเชื่อตามกระแสสื่อไหม
หรือท่านจะเชื่อตามตามเอ่อ
พยานหลักฐานที่เรามี พยานหลักฐานที่ปรากฏแจ้งข้อหาอะไรได้บ้างคะ ยัง ยัง ณตอนนี้

ยังไม่พิจารณาแต่เรามีอยู่ในใจแล้ว
เราเรายังเรายังไม่ไม่ไม่นำเรียนให้ทราบ
ข้อเท็จจริงเกือบจะยุติแล้วนะฮะแต่เมื่อเช้านี้เราดูช่องสามเนี่ย
เราก็มีข้อเท็จจริงที่เราจะต้องมาเก็บอีก
ประมาณนั้น วันนี้ ช่องสามตอนนี้เราส่ง ตำรวจมา
ให้มาเนี่ย ท่านครับอยากให้ท่านย้ำนิดนึงครับว่าวันนี้ตกลงว่าเรา
ยังไม่สามารถออกหมายจับได้ถูกต้องไหมครับ อยากให้ท่านย้ำกับประชาชนนิดหนึ่งครับ เอ่อ

พยานหลักฐานที่เรารวบรวมเนี่ยแม้จะใกล้เคียงแล้วเนี่ย
แต่เราขอเวลาสังคมอีกสักนิดนึง
ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งให้เรารอบคอบนะครับ
เรามีความมั่นใจนะครับว่าทีมพนักงานสอบสวนเนี่ย
เราเราเรามีประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น

เราเพียงแต่เป็นเรื่องใช้การคาดการณ์
การคาดการณ์เพราะว่าเราไม่อยู่ในปาร์ตี้เราไม่เห็น นะครับ น้ำอุ่นเนี่ยอยู่ในความดูแลของตำรวจอยู่ไหมฮะตอนนี้ ผมยัง เอ่อเชื่อว่าเอ่อ
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ในดูแลพวกเราอยู่ ตำรวจไปดูแลติดตามอยู่ไหมครับ ก็เรายังติดต่อได้
ท่านนาฬิกาอีกเรือนนะที่ปรากฏตามโลกโซเชียลเมื่อวานนี้ตรงนี้จะต้องมีการสืบสวนด้วยนะฮะว่า ตอนนี้เราพิสูจน์ทราบได้หรือยังนะว่าเป็นของเป็นของใคร เนี่ยการบ้านผมเลยเนี่ย เมื่อวานนี้นะไอ
อันนี้นะฮะก็เราก็เห็นตามช่อง
ลองไปดูช่องข่าวช่องสามเมื่อเช้าแล้วกันนะครับ ให้ให้ไปหา
คือเราไม่รู้อะว่าของใคร เป็นไปได้นะก็บอกว่าขาดแล้วก็มาเปลี่ยนนาฬิกา
คือคนหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่ของเขา
ในขณะเดียวกันอีกคนนึงก็บอกว่า มันจะเป็นของคนนี้หรือเปล่า
อะไรทำนองนี้เนี่ยก็เป็นการบ้านใหม่เลย
พยานที่พูดตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเขามีส่วนได้เสีย
เพราะเขาเป็นพยานในเหตุการณ์
เป็นพยานที่ส่วนได้เสียเราก็ต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ
แต่ก็เป็นแนวทางที่ดีที่ที่ประเด็นตรงนี้ได้มีการ เอ่อ
นำมาเป็นข้อพิสูจน์เพื่อให้หายคลางแคลง
คือมันมันแม่นยำเกินไปหรือเปล่าเราชั่งน้ำหนักอยู่

นาฬิกาขาดเนี่ยอยู่ในที่มันวับแวบวับแวมเนี่ย
ถ้ามันเห็นว่านาฬิกาขาดเนี่ย โอ้ถือว่าเขามีสติสัมปชัญญะดี
แต่เวลาพอเขาให้การเนี่ยตอนนั้นเขาจะให้การยังไง
เช่นเขาอาจจะกินไปเยอะเขาอาจจะไม่ทันสังเกต
คนนู้นคนนี้เราไม่รู้เราถึงบอกว่าภาพข่าวเนี่ย
เราเราจะเชื่อถือตามที่เป็นภาพข่าวหรือที่เขาออกมาพูดได้หรือเปล่า

พยานหลักฐานใหม่หมายถึงว่าข้อสงสัยใหม่ที่ตำรวจจะต้องสอบหลังจากเนี้ยเป็นข้อสงสัย เกี่ยวกับ นาฬิกา เหรอคะ ก็ พี่น้องสื่อไปพี่น้องสื่อหรือในโลกโซเชียล
นักสืบโซเชียลเนี่ย เขาไปเอาคนที่แขนที่รูปหน้าก็เปิด
ประเด็นให้เราทำ เราก็ต้องไป ขลุกเรื่องนี้เพิ่มเติมให้กับ
ถ้าคนใส่นาฬิกาจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องไหม
จะเพิ่มอีกคนนึงไหมอะไรทำนองนี้

บอกการบ้านเนี่ยให้การบ้านเราเยอะนะครับ

ทีมเรามีอยู่ประมาณสิบกว่าคนเนี่ย

นักสืบทำงานเมื่อคืนนี้ก็ยังไม่ได้นอนเลย
เพิ่งมาเนี่ยตายังปลืออยู่เลย ครับ ตอนนี้ทางตำรวจมีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของเจ้าของบ้านบ้างยังครับความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง มีการตรวจสอบแล้ว
ซึ่งจะประสานกับทางภาคหนึ่งตลอดทางภาคบางบัว
การครับอ่าบ้านหลังนู้นที่ให้ปากคำทั้งหมดกี่ปากให้ปากคำสอดคล้องกันหมดเลยไหมครับ
ก็ให้ปากคำตามที่ที่เขาเขาว่าเขาเห็นอย่าง สอดคล้องหมดทั้งหมดทั้งแปดคนเลยใช่ไหม เอ่อ ก็มีมีมีเขาเห็นแค่นี้
ก็เห็นแค่นี้ มีการตระเตรียมว่าให้ให้การเหมือนกันหมดอย่างนี้ไหมฮะ อันนี้เราไปไปกล่าวหาพาดพิงเขาไม่ได้
เราไม่กล่าวหาพาดพิงครับเพราะพยานมีสิทธิ์ที่จะให้การ
แต่ถ้าให้การแล้วเท็จมันก็มีโทษทางกฎหมายอยู่แล้ว